สายเลือดความมุ่งมั่น

ลูกแม่ยังสู้ไหว

ความฝันที่เราเฝ้ารอ
ลูกขอทยอยส่งคืน ผ่านไปแล้วค่ะสำหรับเพลง แรก นะครับ เพลง ที่หนึ่งนะครับมูลค่า

เพลงที่คุณนาบอกว่าชอบเลย
ในความหมายของเพลงนี้
แล้วเท่าที่ร้องไปเป็นยังไงครับคุณอา

สั่นเคลือนี่อินกับเพลงหรือว่าตื่นเต้น

ไอ มี เสมหะ เยอะค่ะ นี่เสียงขึ้น จมูก หน่อย

เราดูแลแม่มาตลอดเลยไหมคะตั้งแต่
ตั้งก็จำความได้ก็คือ
เห็นแต่แม่ค่ะเพราะพ่อไม่เคยเห็น
แม่บอกว่าพ่อตายตั้งแต่ป้า ได้ขวบฝ่า

พอพี่นาเริ่มมีแรงก็ดูแลแม่มาตลอดเลยเหรอ
ก็อยู่กับแม่มาตลอดอยู่กับตากับยาย
แล้วจนตายายก็สิ้นแล้วค่ะ

ขอให้ผ่านเพลงนี้ไปได้แล้วก็ใจก็จะได้ชื้นมากขึ้น

เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณนา
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

และเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณนาร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ดีใจได้ค่ะเพราะว่าทำได้แล้ว

เขียนฝันไว้ข้างฝานะครับรัชนก
เป็นเพลงโปรดของคุณนาเองเลยนะครับ
ไม่ได้ดีใจอย่างนี้มานานขนาดไหนแล้ว
ไม่เคยยิ้มเลยค่ะไม่เคยได้ยิ้มจริง

คิดยังไงว่าวันจะหาเงิน
ให้ลูกให้หลานให้แม่กินเท่านั้นเอง
ในคนที่เรียกว่าหาเช้ากินค่ำอย่างเรา
เงินหมื่นนึงนี่หายากไหมพี่นา

ร้อยหนึ่งสองร้อยยังหายากเลยค่ะตอนนี้

เงินหมื่นนึงเนี่ย เอาไปทำอะไรได้บ้าง
ถ้าเราไม่ได้ใช้หนี้อะไรแล้วอยู่ได้หลายเดือนเลยนะคะ
ดีขึ้นไหมพี่นา

อาการเหนื่อยที่เหนื่อยอยู่ดีขึ้นไหม
เมื่อกี้แบบ สุดเลยค่ะ
เมื่อกี้หลับตาปีเลยนะฮะ
เสียวพี่นาจะวูบมากเลยจริงนะเป็นห่วงคือ
หนูเห็นเลยว่ากดดันมาก ค่ะ
เป็นความหวังมากอยากได้มากเพื่อจะได้ไปผ่อนปลน

ที่บ้านนี่เคยอดกินข้าวกับน้ำปลากันบ่อยไหม

บางทีนะถ้าเราไม่มีพริกป่นละลายน้ำปลา
น้ำมันหมูขยำก็กินได้แล้วค่ะ

เราจะเข้าสู่เพลงที่สองน่าจะชื่นใจหนักกว่าเดิมพี่นา
เพราะว่าเพลงต่อไปนี้สองหมื่นบาท

พร้อมค่ะ สู้ค่ะ ค่ะ พร้อมที่จะสู้หรือยัง ไหวนะ เอาล่ะ
ถ้าไหวนะครับมาถึงเพลงที่สองกันนะครับเพลงนี้สองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรมาครับ

ทำไมเงียบไปยักษ์นานอย่างเดียว

ไปยักษ์นานอย่างเดียวไปยักษ์นานอย่างเดียว

ไปยักษ์นานอย่างเดียวไปยักษ์นานอย่างเดียว
ไปยักษ์นานอย่างเดียวไปยักษ์นานอย่างเดียว

ไปยักษ์นานอย่างเดียวไปยักษ์นานอย่างเดียว
เย็นอย่าเยือกมาเลย
เพลงนี้พี่นาสองหมื่นเพลงนี้
ค่ะ ทำไมเงียบ
อย่างเดียวยากกว่าเพลงที่แล้ว
ไหม ง่ายกว่า ไม่ค่ะ ก็

เหมือนกันชอบเพลงนี้หนูก็ชอบ
ใจให้ดีครับ ถ้าหยุดรับหนึ่งหมื่น
บาทนะครับถ้าสู้มีสิทธิ์ลุ้นสองหมื่น
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณนาจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ครับ

คุณอาครับสำหรับเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

คุณอานะครับแผ่นไหนดีครับ

ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ
หมายความว่าตอนนี้มีแล้วสองหมื่น

โดยที่ไม่ต้องออกแรงไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์

ได้มาง่ายอย่างนี้เลย

อยากกระโดดค่ะกระโดดไม่ไหว

ต้องการแปดหมื่นบาทเพลงหน้าสี่หมื่นบาท

ใช้หนี้ได้เลยแล้วเหลืออีกหมื่นหนึ่งไปเอารถมอเตอร์ไซค์กลับมาได้

เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สาม มาเลยครับ

ถามพี่นาก่อนว่า
คิดว่าสามารถร้องได้โดยที่ไม่ใช้ตัวช่วยไหวหรือไม่ไหว

โอ้โห
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณนาครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ค่ะ สู้ครับ
ช่วยใช้อีกได้นะครับเพราะเหลืออีกสองแผ่นป้ายยังไม่ได้ใช้
จาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตอนนี้เหลือแผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่ห้านะครับคุณนาครับ แผ่นไหนครับ
สี

พอเปิดอีกได้นะครับอย่าไปเสียดายนะครับ
เพราะว่าต้องผ่านให้ได้ทุกเพลงถ้าผ่านไม่ได้ก็หยุดก็จบ

ร้องผิดได้หนึ่งคำได้นะพอนะ
มีนค่ะมิ้วค่ะบอกคุณย่าว่าสู้
เร็วหนึ่งสองสาม
มาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ

จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี
เอ่ยถ้อยคำนี้ต่อหน้าแม่พ่อวันจาก
สาบานผ่านฟ้า สัญญาต่อดินถิ่นรัก
ก่อนลามาสู้งานหนัก ปักหลักสร้างตัวเมืองไกล
เหนื่อยยากเพียงไหน ย้ำใจให้ทน
ลำบากเหลือล้นอยู่ใต้ชายคาเมืองใหญ่
หลายข้าวอ่อนลาหลับตาเห็นความยากไร
หนี้สินภาระยิ่งใหญ่ รอให้กลับไปไถ่ถอน
ดังนกไหลคอนบินล่อนในดงคอนกีด
ละครชีวิต ถูกขีดด้วยความเดือดร้อน
ให้สู้
ทุกฉากจากตื่นถึงหลับตานอนปอบฝันสักวันคืนคอน
เสริมใจให้มีพลัง จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี
เก็บถ้อยคำนี้จดไว้ในใจทุกอย่าง
บอกแม่ให้รอบอกพ่อให้คอยความหวัง
จะทำให้ฝันถึงฝั่งเพื่อทางเส้นทางกลับนา ร้องได้